ข่าวต่อไปนี้ว่าด้วยเรื่องของงูนะคะ
สองจังหวัดหลักที่จะพาไปดูคือที่ชนบุรีแล้วก็ที่โคราช
ที่ชนบุรีเนี่ยคนที่ดูแลสุสานเนี่ยบอกว่าโอ้โหตกใจขนลุกเลยอะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นงูสิงพอกู้ภัยมาจับ
มันคืองูจงอางแล้วคุณขาตัวใหญ่มาก
ความยาวเนี่ยสักประมาณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนั่นไปอยู่ตรงนั้นอะ
ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ใต้เก้าอี้เหล็กอะคุณ
แล้วอยู่มุมห้องแบบนั้นน่ะพอกู้ภัยมาถึงนะคะ
ก็ต้องเข้าไปภายในสุสานมังกรทองบ้านท่าน้ำที่บ้านบึงชนบุรีนะคะ
มันไปหลบอยู่ตรงนั้นคนที่ดูแลสุสานเนี่ย
คุณสนทยาเล่าบอกว่าคือตอนเล่าเนี่ยอาการตื่น เต้นตกใจนะคะ โอ้ย
เล่าบอกว่าตอนที่ช่วยกันจัดเก็บเครื่องมือที่ที่สาลาในห้องเก็บของ
ปรากฏว่าเห็นวัตถุดำเคลื่อนผ่าน
ตอนแรกคิดว่านกพอเพ่งเข้าไปพินิษฐ์ดูให้แน่ชัดว่ามันคืออะไร
ปรากฏว่าเป็นงูขนาดใหญ่ตอนแรกคิดว่าเป็นงูสิง
พอกู้ภัยมาเท่านั้นแหละค่ะจับออกมาได้เอ้า
ไม่คิดว่าจงอางจะเลื้อยเข้ามาในสุสานแบบนี้นะคะ
ส่วนกู้ภัยคนที่มีความเชี่ยวชาญเขาบอกว่าดีแล้วคุณ
คุณทำถูกแล้วนะคะหมายถึงว่าคนที่โทรไปแจ้งว่าให้มาช่วยจับงูเนี่ย
เพราะฝากบอกชาวบ้านว่าถ้าเกิดไปเจองูทุกประเภท

ควรเรียกคนที่มีความชำนาญการมาจับจะปลอดภัยกว่า
สำหรับงูจงอางตัวนี้คาดว่าน่าจะลงมาจากเขา

กี่คนนะไปอุ้มมันอะ ตัวใหญ่มากจริงๆ
กับสี่เมตรนะคะโอ้โหเนี่ยสอง สี่ หก หกคนอุ้ม

ไม่ต้องไปหาหมอเลยนะคะขาคุณขาดเลยนะคะ
จบค่ะที่จังหวัดชนบุรี
ไปต่อที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ที่บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่สี่
บ้านขามตำบลในเมืองอำเภอพิมายนะคะ

งูบุกบ้านชาวบ้านแต่คราวนี้เป็นงูสิงนะคะ
ความยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
คือวิธีการจับงูที่ถูกต้องนะคะ